อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องน่ารักเรื่องน่ายินดีน่าชื่นชมจริง
คุณผู้ชมน่าจะเคยได้ยินคำว่าตัวพิการแต่หัวใจไม่ได้พิการ
คำนี้นี่มีความหมายแล้วก็เกิดขึ้นจริงนะคะ
เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เธอนั้นมีความบกพร่องทางด้านร่างกาย
แต่หัวใจของเธอเป็นนักสู้ สู้แบบไหนไปดูเลยค่ะ
บุกไปที่ตำบลพลายอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์นะคะไปที่โรงเรียนเลย
ไปเจอกับเด็กหญิงคนนึงค่ะที่เขามีความแตกต่างจากเพื่อน
ก็คือมีความบกพร่องทางร่างกายนั่นก็คือไม่มีแขนไม่มีไม่มีแขนมาตั้งแต่เกิดทั้งสองข้างเลยนะ
คนนี้ค่ะน้องผู้น่ารักคนนี้ยิ้มหวานเนี่ยนะคือน้องกระแตเด็กหญิงปภานันตรงศูนย์ดี
เรียน ชั้นป สาม โรงเรียน ไพรศึกษาคารค่ะ พูดได้เลยว่า เป็นคน เก่งหัวใจแกร่งนะคะ ก็ จะมี กิจกรรมนะครับ ปกติ ทุกวันนะครับพรุ่งนี้วันอะไร
น้องเนี่ยนะคะถึงแม้จะไม่มีแขนสองข้างนี่นะแต่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการใช้ชีวิตเลย
สามารถมาเรียนสามารถทำชีวิตประจำวันได้เหมือนคนทั่วไป

คือเขาเรียนกับเด็กที่เป็นเด็ก ปกติทั่วๆไปนี่แหละ แล้วบอก เลยนะ ว่าน้องเขาเป็นขวัญใจของเพื่อนๆ เด็กปกติใช่อยู่ร่วมกันเลย ถูกต้องเป็นคนที่มีอั
มีน้ำใจ แล้วก็ยังมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ การวาดภาพระบายสี คุณคิดดูปกติพวกเราก็ใช้มือในการวาด เขียนแต่น้องเนี่ยใช้เท้าอะ คีบดินสอ อะฮะ อะไร นี่ ค่ะ อืม
แล้วค่อยบรรจงวาดภาพอะค่ะคุณ
เมื่อวานเขาวาดภาพเป็นต้นคริสต์มาส
สวยงามนะแล้วก็ลงสงลงสีอะไรสวยงามเลยจริง

ทีมข่าวของเราไม่ใช่แค่ไปดูน้องวาดภาพ

บอกว่าน้องกะแตโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร
น้องเขาบอกบอกว่าอยากจะเป็นคุณครู
เพราะคุณครูให้ความรู้ให้โอกาสแก่เด็กคนอื่น

ใช่แล้วค่ะนึกว่าจิตใจของเขานี่นะคะ
มีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่ลดละความพยายาม
ว่าร่างกายจะไม่สมบูรณ์ก็ตาม
ทีนี้ทีมข่าวไปพูดคุยกับคุณครู

ไม่ว่าคุณครูจะไหว้วานให้ทำอะไรไม่เคยอิดออดเลย เนี่ยเจ้าน้องคนนี้นี่ก็เล่าให้ฟังไงว่าน้องกระแตเขานิสัยดียังไงแล้ว นี่พอผู้สื่อข่าวก็ถามติดตอนนี้นะบอกว่าเป็นไงใช่
รูปสวยไหมโอ้ยสวยครับสวยน้องแต่วัดสวยมากเลยครับ เออต้องชื่นชมจริงๆนะ
เพราะว่าเขาไม่ได้มีความพร้อมเหมือนคนทั่วไป

คุณครูบอกว่าน้องกะแตนี่นะได้มาช่วยขุดแปลงปลูกผักสวนครัว
ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้วย โอ้สุดยอด
คุณคิดดู คือคลิปพวกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคุณครู ถ่ายเก็บไว้
ใช่แล้วครับแล้วก็ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล

บอกว่าน่าชื่นชมนะใครเห็นแบบนี้แล้วก็อดชื่นชมในหัวใจของน้องไม่ได้
จริงแล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจด้วยนะคะ
ยังมีอีกไหมยังมีอีกคืออันนี้คือแค่กิจวัตรที่โรงเรียน
พอหลังเลิกเรียนนะน้องกะแตจะมาช่วยคุณยาย
ค่ะส่งถึงที่เลยเนี่ยแบบนี้ค่ะ

ขายลูกชิ้นไก่ทอดส้มตำ
โอ้โหเนี่ยคุณยายก็มาขายหน้าโรงเรียนแบบนี้ด้วยนะ
เพราะฉะนั้นอยากจะขอกำลังใจแล้วกัน
ใครที่ชมอยู่นะคะอยากจะสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมน้องกะแต
สามารถส่งกำลังใจสนับสนุนทุนการศึกษามาได้
ตามเลขบัญชีที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ค่ะ
หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมพูดคุยกับคุณครู
เราให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะคะ

ติดต่อสอบถามพูดคุยส่งกำลังใจสนับสนุนเด็กไทย
ผู้ที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกายแต่หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะว่า
หลายคนที่ท้อแท้คิดว่าโหชีวิตตัวเองมันสิ้นหวังเหลือเกิน

อยากให้ดูน้องเขาเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างว่าน้องเขาใจสู้มาก
ถึงแม้ว่าน้องเขาจะไม่เหมือนคนอื่นสามสิบสองประการ
แต่ว่าน้องเขาสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนคนอื่นเลยค่ะ
น่าชื่นชมมากเด็กดีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ
กำลังใจเพียงเล็กน้อยถ้าคุณผู้ชมนั้นสะดวกที่จะบริจาคให้

ยังไม่เอาลงเพราะว่าอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นจดให้ทัน
หรือถ้าจดไม่ทันก็ควักมือถือนะครับ
ขึ้นมาแล้วก็สไลด์หน้าจอถ่ายรูปหน้าจอนี้เอาไว้
แล้วอย่าลืมนะแชร์ไปด้วยเผื่อว่าหลายคนอยากจะช่วยเหลือเหมือนกัน
นิดเดียวคือกำลังใจที่ส่งให้เยอะน้อย
อันนี้ไม่ว่าส่งให้คนละนิดคนละหน่อย
ผมว่ามันเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่จะมอบให้กับน้องเขานั้นมีกำลังใจต่อไป
แล้วจริงก็อันนี้อยากฝากบอกน้องด้วยนะเผื่อน้องจะได้กำลังใจมากขึ้นนะคะ
คือดิฉันเห็นในโซเชียลเดี๋ยวนี้
เขาก็เป็นบุคคลที่ไม่ได้แบบว่ามีความพร้อมทางร่างกาย
ใช้เท้าแต่งหน้า
ทำแบบคลิปลงในโซเชียลมีคนรู้จักเยอะแยะ
ชื่อว่าน้องไฟล์บุญธิดาชินวงศ์
น้องไฟล์เนี่ยเธอก็มีความบกพร่องทางร่างกาย
อย่างเช่นเธอไม่มีแขนทั้งสองข้าง
แล้วขาสองข้างเธอสั้นยาวไม่เท่ากัน

แต่งหน้าให้ตัวเองเป็นแบบความรู้ให้กับคนอื่นด้วย
แล้วก็สามารถแต่งหน้าให้กับคนอื่นได้ด้วย นี่ครับ

รื่องดีนะ กำลังใจดีๆมาเล่าสู่กันฟังในช่วงสายๆแบบนี้นะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ